มาต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวนะคะสำหรับหนุ่มหล่อในวงการบันเทิงอีกหนึ่งคน
อย่างหนุ่มฟิล์มรัฐภูมิต้องบอกเลยว่าหนุ่มคนนี้ก็โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานแล้วนะ
ว่าจะเป็นทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังรวมไปถึงธุรกิจส่วนตัวด้วย
ใช่แล้วช่วงนี้ค่ะเขามุ่งเน้นนะคะทำธุรกิจส่วนตัวจริงค่ะ
ก็เลยมีเสียงกระซิบเล็กนะคะจากฝั่งคุณแม่ค่ะ
ถามหาลูกสะพ้ายค่ะว่าเมื่อไหร่จะมีสักที
แต่งานนี้หนุ่มฟิล์มบอกเลยนะคะว่าขอพักเรื่องรักยาวเลยค่ะ
นักร้องนักแสดงหนุ่มฟิล์มรัฐภูมิออกมายอมรับว่าครอบครัวเปรยเรื่องว่าที่สะใภ้
เพราะอยากเห็นเป็นฝั่งเป็นฝากับเขาเสียทีค่ะแต่งานนี้เจ้าตัวยืนยันว่ายังไร้วี่แวว
และตั้งใจพักเรื่องหัวใจไปยาวๆ อีกทั้งไม่คาดหวังว่าชีวิตจะลงเอยด้วยการเข้าสู่ประตูวิวาห์
เพราะทุกวันนี้ขอทุ่มเทเวลาให้กับการทำธุรกิจอย่างเต็มที่
ส่วนวันเกิดที่ผ่านมาก็ไม่ได้มีของขวัญอะไรให้ตัวเองเป็นพิเศษ
ได้กราบเท้าคุณแม่เพื่อความเป็นสิริมงคล
และได้ทำบุญร่วมกับแฟนคลับก็มีความสุขมากแล้วค่ะ
ก็ดีครับก็มีแฟนเขาก็เอาของมาเตอร์ไพรส์เยอะมากครับแล้วก็
แต่ในส่วนตัวผมเนี่ยก็ไม่ได้อะไรมากมาย
เพราะว่าคุณแม่เขาจะไม่ค่อยชอบให้จัดงานวันเกิดที่ตรงกับวันเกิด
คือจะไปจัดวันอื่นได้แต่ว่าวันเกิดเขาอยากให้อยู่กับเขา
อะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ใช่ใช่ครับก็เป็นประจำทุกปีอยู่แล้ว
แล้วก็ไปจัดกันที่วัดไปทำบุญกันเรียบร้อยแล้วครับ
ว่างครับผมว่างแล้วก็ไม่ได้เปิดมองเลยเพราะว่าไม่มีเวลาจริงครับ
คือบางมุมมันเหงาไหมมันก็เหงาแต่ว่าบางมุมเราก็อยู่กับคุณแม่
หรือว่าเราก็อยู่กับงานมันก็สนุกดีครับ
แล้วบวกหลักแล้วเนี่ยคือแฟนฟิล์มเยอะอย่างนี้ครับ

เราก็เป็นหัวหน้าครอบครัวของในกลุ่มแฟนคลับอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็ต้องไปทำกิจกรรมร่วมกันกับเขามันก็สนุกดีครับ
ทำให้เราเนี่ยไม่มีเวลาว่างกับตัวเองเลย
จริงผมณจุดนี้เนี่ยมันเหมือนมันเลยแล้ว

คืออยากแต่งไหมมันก็ไม่ค่อยอยากละ
คือเราก็เริ่มสนุกกับชีวิตเราแบบนี้แล้วก็กับการงานเราแบบนี้
ก็แซวบอกว่าเมื่อไหร่จะมีแฟนเมื่อไหร่จะมีสะพ้ายอะไรอย่างนี้
มีทีนึงขอสี่เลยนะอะไรอย่างนี้เขาก็แซวผมเล่นอะไรอย่างนี้

ลุ้นกันละกันค่ะว่าสาวคนไหนจะมาเป็นผู้กุมหัวใจหนุ่มฟิล์มนะคะ